คุณผู้ชมค่ะเราไปดูเหตุนี้เกิดขึ้นที่บ้านของคุณแจ๊ดชวนชื่นตลกชื่อดังนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ตลกหรอกเพราะว่าคนงานของคุณแจ๊ดเนี่ย
เขาไปทะเลาะวิวาทกับเพื่อนบ้านจากเรื่องของการขับรถชนกัน แล้วก็ไม่พอใจกันอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
เพื่อนบ้านของคุณแจ๊ดเนี่ยก็เลยเอาปืนออกมายิงแต่ปรากฏว่าปืนเนี่ยมันยิงไม่ได้
เขาก็เลยคว้ากระถางต้นไม้เอามาทุบศีรษะเอาไม้ตีต่อจน
คนงานของคุณแจ๊ดเนี่ยเรียกว่าโอ้โหบาดเจ็บจนทนไม่ไหวจนเสียชีวิตอะ
แล้วไปเสียชีวิตยังไงคือคลานไปเรื่อยจนเสียชีวิตที่หน้าบ้าน
ตำรวจสนมีนบุรีค่ะทราบเหตุก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่หน้าบ้านของคุณแจ๊สชวนชื่นตลกชื่อดัง
พบศพนายพรชัยดีเสืออายุสามสิบห้าปีนะคะเป็นคนงานล้างเครื่องจักรในบ้านของคุณแจ๊ดนี่แหละ
สภาพศพก็คือลักษณะว่าถูกไม้กับกระถางต้นไม้ทุบศีรษะและใบหน้าเสียชีวิต
เสียชีวิตอยู่ข้างล้อรถยนต์ฮุนไดสีดำทะเบียนฮอนกฮูกรอเรือสี่เจ็ดสี่กรุงเทพ
ซึ่งเป็นรถของคุณแจ๊ดนั่นแหละจอดอยู่หน้าบ้านแบบนี้
โดยที่รถเองก็มีรอยกระจกร้าวนะคะที่ด้านหน้าฝั่งคนขับ
นอกจากนี้ที่หน้าบ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ดทับสามสิบเก้า ที่อยู่ติดกับบ้านของคุณแจ๊ดนี่แหละ
ก็ยังมีร่องรอยการทะเลาะวิวาสกระถางต้นไม้แตกมีกองเลือดรองเท้าแตกกระเด็น
แล้วก็ยังพบปืนบีบีกันดัดแปลงตกอยู่ใกล้ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เก็บพยานหลักฐานทั้งหมดเอาไว้
ทีนี้ทราบถึงผู้ก่อเหตุค่ะก็คือนายเศรษฐวุฒิจิรัฐยารังสีอายุสามสิบหกปี
เป็นเจ้าของบ้านที่อยู่ข้างกันก็คือบ้านเลขที่สี่สิบเอ็ดทับสามเก้านั่นแหละ
พอเขาก่อเหตุเขาก็หลบหนีไปแต่มีการสืบสวนนะคะสืบสวนพยาน
ชนท้ายรถของเพื่อนผู้ตายตรงปากซอยจุดเกิดเหตุ
ก่อนที่นายเศรษฐวุฒิเนี่ยจะก่อเหตุขับรถหนีมุ่งหน้ากลับเข้าบ้านพัก
โดยมีกันชนท้ายของรถคู่กรณีติดมาด้วย
จากนั้นเพื่อนของผู้ตายแล้วก็ผู้ตายเนี่ยก็ไม่ยอมค่ะ
ซิ่งรถไล่จี้ตามหลังมาจนถึงหน้าบ้านของนายเศรษฐวุฒิ
ซึ่งเป็นผู้เกาะเหตุที่ทำให้ คนงานเสียชีวิตนี่แหละ
พอมาถึงที่นะคะหนีกันไม่ได้แล้วไงก็เลยเปิดฉากทะเลาะวิวาดกัน
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุคือนายเศรษฐวุฒิจะบันดาลโทษะ
คว้าปืนบีบีกันดัดแปลงมายิงแต่ปรากฏว่าปืนยิงไม่ออก
เพื่อนผู้ตายนี่นะคะเห็นท่าไม่ดีเลยวิ่งหนีไปก่อน
ทิ้งให้ผู้ตายคือคนงานของคุณแจ๊ดเนี่ยอยู่ตามลำพังสองต่อสองกับผู้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุก็เลยเปลี่ยนใจในเมื่อปืนยิงไม่ได้
เอากระถางต้นไม้มาทุบศีรษะเลยจนผู้ตายนั้นล้มลง
ไม่พอแค่นั้นนะคะยังเอาไม้มากระหน่ำตีแบบไม่ยั้ง
พอตีตีตีเสร็จแล้วก็วิ่งหนีหายไป
ผู้ตายค่ะรู้สึกว่าโอ้โหตัวเองอาการแบบหนักมากแล้ว
ก็กระเสือกกระสนคลานกลับมาที่บ้านคุณแจ๊ดนี่แหละ
เพื่อที่จะมาขอความช่วยเหลือแต่ก็ขาดใจซะก่อน
เบื้องต้นนี้นะคะตำรวจก็ได้สอบปากคำพยาน
พร้อมกับล่าตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ต่อมาค่ะความคืบหน้าฝั่งคุณแจ๊ดชวนชื่นนะคะ
แล้วก็ระบุข้อความว่าเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ขออนุญาตนะคะมึงฆ่าคนที่บ้านโอ้โห
ดิฉันขออนุญาตไม่อ่านแล้วกันประมาณนี้คุณผู้ชม
ติดตามเรื่องของผมให้ดีมาทำคนที่บ้านของผมเนี่ย
ต้องเสียชีวิตอดทนมานานฝากแชร์ด้วยครับ
มันทุบรถลูกผมเดี๋ยวเจอแน่
คือเป็นข้อความที่โกรธแค้นอะเนาะ
แล้วก็มาทำคนของของเขาอะเป็นใครใครก็

เชื่อว่าตำรวจเนี่ยก็คงจะได้ข้อมูลจากทั้งพยานแล้วก็
เรื่องของกล้องวงจรปิดหรือว่าข้อมูลแวดล้อม
มาประกอบคดีแล้วก็ที่สำคัญคนก่อเหตุอยู่ใกล้กันนั่นแหละ
ก็คงจะต้องตามหาไม่ยากแหละนะคะ